ว่ามันเป็นเรื่องของการถึงเวลามากกว่าที่ที่จะต้องเปลี่ยนอะไรในชีวิต
แต่ละคนก็มีพบมีพรากมีจากมีเจอค่ะสัจธรรม
หลายคนเลยโฟกัสไปที่ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายการเงินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องธรรมดาก็เป็นของทุกคนก็
อันนี้ก็ไม่เถียงเนาะว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่ว่าเราก็อยากให้แต่จบสวย
ก็ได้คุยแบบตามตรงค่ะว่าตัวเราก็อยากให้น้องมาดูแลด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ได้เจอหน้ากันตลอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้แบบว่าซีเรียสว่าจะมีปัญหาจะทะเลาะกันหรือไม่ไม่ไม่
ก็เพียงแค่เปลี่ยนมากกว่า
ไหว้นี่ก็เจอค่ะตลอดทักทายปกติ
เพราะว่าเราก็ตกลงกันว่าเรายังรักพี่โอพี่โอก็ยังรักเรา ทุกอย่าง
แต่เพียงแค่ว่านะวันนี้ เมื่อชีวิตมันเดินทางมาถึงจุดหนึ่ง

ดีมาก นาง ตั้งแต่หลับยันตื่นโอ้นางเป็นคนจัดแจงอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็ไม่เคยนึกเลยว่าน้องจะจะจัดจ้านขนาดนี้อะไร
ก็ดีใจค่ะเพราะเอาจริงๆมันก็ ด่ากันได้คุยกันได้โดยไม่ทะเลาะโดยไม่ผิดใจ
จริงๆเป็นกลยุทธ์แบบไม่อยากให้เงินรั่วไหลด้วยไหมให้อยู่ในครอบครัว

แต่เรารู้สึกว่าโอเคนะวันนี้เขาพร้อมที่จะทำงาน
แล้วอะไรอย่างนี้มากกว่าก็ได้มีงานทำให้เขา

ดูแลฝ้ายเวรุลีดูแลณฉัตรแล้วก็พี่แป้งออนจิรา
ตอนนี้นางก็เลยมาเป็นผู้จัดเป็นเหมือนแบบ

ช่วงนี้เราคนมองว่าเรางานน้อยกระแสมัน drop ลงไป โอ้
เป็นธรรมดาเราไม่มีเพลงมาสองปีแล้ว
มันก็เป็นช่วงของ เขาเรียกว่าได้พักนะพี่
เอาจริงๆอะใบเตยโอเคเพราะว่าเรา
เออเราก็รู้สึกว่าชิลแต่แต่ค่ายก็ด่านะ
ว่าเลิกชิลได้แล้วมึงเลิกเที่ยวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เลยจับมาชนกับลำไยอะเพราะยุคนี้คือน้องเขาก็มา
ดีมากเลยให้น้องเลยสามร้อยล้านวิวต้องมีงานขนาดนี้
ต้องมีให้ได้สิบปี เราแค่ร้อยล้านวิวห้าปีที่เราทำมาเนี่ย
รู้สึกว่าเราแฮปปี้น้องสามร้อยล้านวิวเราอยากให้น้องแบบเชียร์
เรารู้สึกว่าเก่ง เขาเขาเป็นนักสู้เหมือนกันมาจากรากหญ้าแบบเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้น น้องต้องได้อะไรดี
น้องจะใกล้เคียงกับน้องจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ค่อนข้างตลาดแมสมากกว่าใบเตยอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็ท่าเต้นไปแต่ว่าเขาแซ่บกว่าเราเยอะ
อันนี้แบบสะพานโค้งสะพานโค้งไม่ได้ มีข่าวว่าแบบเขาลดค่าตัวเพื่อจะแบบรับงานตัดหน้าเรา
ไม่หรอกไม่หรอกจริงก็แนะนำให้น้องลดนะเพราะว่าน้องจะได้งานเยอะกว่าเดิม
แล้วก็ณวันนี้ลูกค้าเขาก็ต้องบริโภคอะไรที่มันราคาย่อมเยาด้วยเศรษฐกิจด้วยหลาย ๆ อย่างดีมากถูกต้องแล้ว

แต่ว่าใบเตยก็อยาก คือพออายุมากขึ้นเนี่ย
มันก็ไลฟ์สไตล์เปลี่ยนเราก็นิ่ง

เราก็จะนิ่งแบบโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่า

มันไม่มีเวลาตรงกันกับเราที่ว่าง
บ่อยมากแล้วเราก็ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ตลอด
ก็จะไปให้เขา แบบหยุดงานเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นางเคยไล่ออกเคยโดนไล่ออกจากจากการที่หนูชวนไปเที่ยวหลายทีแล้ว
ก็เลยโอเค ไม่เป็นไร

เอาจริงๆแล้วเป็นเพื่อนพี่แมนคนรู้จักกันหมด
คือใบเตยอะใจง่ายใครไปเที่ยวไหนก็ชวน
ยิ่งเป็นเพื่อนพี่ที่สนิทกัน
ดูแลดีมากค่ะสนิทสนิทหมอหนุ่ม
พี่น้องค่ะเป็นเป็นคุณหมอที่รักษารอยสักพี่แมน

ความสัมพันธ์กับพี่แมนว่าตอนนี้ไม่ได้เลิกกันแน่นอน

ยังยังแบบดีกันอยู่ ค่ะยัง